คุณผู้ชมครับไปดูที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชมบุรี
ก่อนหน้านี้มีญาติโยมมาขออนุญาต
ขออนุญาตบอกว่าขอปล่อยไก่นะท่านนะ
ปล่อยไก่ไม่ได้ปล่อยมุกปล่อยฮานะ
ไม่ได้ปล่อยไก่ ไก่จริงไก่จริง

พระท่านก็บอกได้ถ้าโยมจะมาปล่อยได้เอามาเลย

โยมบอกว่าเป็นไก่ไข่ครับท่าน
เดี๋ยวอีกสักสองวันเดี๋ยวผมจะเอามาปล่อยนะฮะ
และท้ายที่สุดเมื่อถึงวันนัด
ไก่ก็มาแต่ไม่ได้มาแค่ตัวสองตัวคุณ

พระท่านก็ต้องโอ้โยม
ตอนโยมมาขอโยมไม่บอกจำนวนตัวเนี่ย
อยู่โยมก็เอามาปล่อยโอ้โหสองร้อยตัว
มาเป็นรถสิบล้อสองคันนะ
แล้วอาตมาบอกโอเคไปแล้วอะ
ใช่อัตมาก็ไม่ผิดคำพูดคำสัญญา
ก็ให้โยมเอามาปล่อยได้
นี่แหละฮะวัดเขาบายศรีตำบลพลูตาหลวง
อำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรีนะครับ
พระอนันต์ปะพงกะโลเจ้าอาวาสวัดเขาบายศรี
ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาขอปล่อยไก่ที่วัด
โดยขับรถเข้ามาขอเจ้าอาวาสนี่แหละ
เจ้าอาวาสก็บอกไปบอกมาได้เอามาได้นะ
โดยที่ไม่ได้ถามว่าจะเอาไก่มาปล่อยกี่ตัว
ซึ่งตามธรรมดาเอาหมาแมวมาปล่อย

นึกว่าปล่อยไก่มาก็ปล่อยสักตัวสองตัว

โยมปล่อยไก่ไง เราก็นึกว่าปล่อยตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
คือมาขอ เขาอ่ามามาพูดมาพอเสร็จแล้ว มาสองเที่ยวรถ อ่ารวมสอง
ร้อยขาดสี่ตัวเขาบอกเรือเจ้าของเขาบอกว่า
เราเราก็ไม่รู้แต่มันก็ดีอะแรกๆก็คือไก่ไก่เลี้ยงเนี่ย
แต่พอมันมาอยู่กับเราเนี่ย มันเริ่มเสียแหละ
เสียความเป็นไก่มันไม่คุยหรอกนะไอ้พวกเนี้ย
เดินตามเหมือนขอทาน ให้กินไหนกูก็ไป
ไก่อ้วนทุกตัวเห็นไหม ไก่วัดอ้วนหมาวัดอ้วน แต่พระผอม
ชอบที่ท่านพูดนะแหมไก่ก็อ้วนหมาวัดเนี่ยก็อ้วนแต่พระเนี่ยผอม
เพราะต้องเอาเงินวัดไปซื้ออาหารให้ไก่ให้สุนัขให้หมู
หมูก็มีมาปล่อยที่วัดนะ
คือท่านบอกว่าไก่พวกนี้มันถูกเลี้ยงไว้ในเล้า
มันไม่เคยต้องหากินเอง
พอโยมเอามาปล่อยแบบนี้ก็เป็นภาระของพระ
ที่ต้องฝึกนิสัยไก่อีกทีนึง
มันหากินเองไม่ได้พระในวัดต้องเอาอาหารไปฝังไว้ในดิน
เพื่อลองให้ไก่ออกคุ้ยเขียหาอาหารกินเองบ้าง

เป็นภาระของท่านอีกนะเนี่ยต้องไปฝึกมันอีกนะเนี่ย

โอ้โหกว่าจะคุ้นเคยกับเจ้าตูบ
กว่าจะคุ้นเคยกับเจ้าอู๊ดอู๊ดในวัดเจ้าหมูนะ
เพราะว่ามีญาติโยมก็เอามาปล่อยไว้เหมือนกัน

โยมโยนท่านใดที่อยากจะเลี้ยงไก่นะ
ก็เอาไปได้เลยแต่อย่าเอาไปฆ่าไปแกล้ง
เพราะว่าไก่เหล่านี้เป็นไก่ไข่

ดังนั้นเอาไข่ของเขามากินได้
เอาไปเลี้ยงแล้วก็จะได้กินไข่เขาไง
ใช่นะครับติดต่อไปได้นะฮะที่วัดเขาบายศรีนะครับ
เพราะว่าตอนที่ญาติโยมเอามาปล่อยไว้๑๙๖ตัว
พอปล่อยไก่ปุ๊บท่านก๊ากเลย

เห็นเยอะขนาดนั้นก็ต้องรับเลี้ยงไว้นะฮะ

คนที่เอามาปล่อยเขามีปัญหาอะไรเหรอคะ?
นะครับ ใครที่ต้องการก็ไปที่วัดบายศรีที่ชนบุรีใช่ไหม ใช่ค่ะ